ไปดูชีวิตของคุณแม่ท่านหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวบุรีรัมย์นะคะ
คุณแม่ออกมาร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าเมื่อสองตุลาคมที่ผ่านมา
ไปกู้เงินจากในทุนนอกระบบอะค่ะกู้เงินมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
เอามาใช้จ่ายในครอบครัวมาเลี้ยงลูกชายที่พิการที่มีสติไม่สมประกอบ
ลูกชายก็อายุสามสิบสี่แล้วแต่ปรากฏว่าหาเงินใช้หนี้ไม่ทันตามกำหนด
ต้องจ่ายเงินทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
วันละแปดร้อยอะต้องจ่ายไปเรื่อยจนถึงวันที่ยี่สิบตุลาคม
ก็จะรวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
แต่คุณแม่ท่านนี้บอกว่า หาเงินไม่ทันจริง
เพราะว่าไม่สามารถออกไปทำงานได้ต้องดูแลลูกชาย
ก่อนหน้านี้ก็ออกไปทำงานได้บ้างก็แบบพาลูกชายไปด้วยตอนลูกยังเล็กอะนะ
แต่ตอนนี้ลูกโตแล้วพาไปก็ไม่ได้จะทิ้งเอาไว้ก็สงสาร
ก่อนหน้านี้เคยทิ้งเคยผูกเอาไว้กับเสาบ้านแล้วแม่ออกไปทำงาน
กลับมาลูกไม่ได้กินข้าวผูกไว้กลางบ้าน
สุดท้ายแม่เลยตัดสินใจว่างั้นก็ไม่ทำงานต้องอยู่ดูลูก
พอไม่ทำงานก็ไม่มีเงินไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ต้องใช้หนี้ดอกเบี้ยโหดอะ
วันละแปดร้อย ต้องทำงานอย่างไรถึงจะได้วันละแปดร้อย วันละแปดร้อยใช่

เราก็เลยให้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณแม่ท่านนี้
นะคะนางตั๋วนินงามอายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ที่บ้านลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะ
คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังอย่างที่บอกไปนะคะว่าไปกู่เงินมา
แล้วต้องจ่ายเงินทั้งเงินต้นทั้งดอกวันละแปดร้อยแล้วหาเงินไม่ทัน
จนเจ้าหนี้เขามาขู่เลยนะบอกว่าถ้าไม่ให้ไม่จ่ายเงินเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งแม่ทั้งลูก แล้วก็เนี่ยค่ะลูกชายเป็นลูกชายที่พิการ
สติไม่สมประกอบอายุสามสิบสี่แล้วนะคะ ตัวคุณแม่บอกว่าจริงๆแล้ว
ก็จ่ายหนี้ไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะจ่ายหนี้ไปแล้ว สองพันสี่ร้อย บาท
แต่ว่าหยุดจ่ายไปเมื่อสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าออกไปทำงานไม่ได้สามีก็มีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัว
เผาศพตามวัดรายได้วันละสองสามร้อยเองอะค่ะ
เมื่อวันที่สิบสี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าหนี้ทวงโทรไปทวง
แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่จ่ายจะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกเจ้าหนี้บอกว่า
ถ้าไม่ใช้หนี้จะปาดคออย่างนี้จะยิงทิ้งทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้
โอ้โห นางตั๋วบอกว่ากลัวมากไม่กล้าอยู่บ้าน
ยังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม เนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนะ
หอบกันไปนอนตามทุ่งนาตามป่ากล้วย
ขอนอนบ้านเพื่อนบ้างอะไรบ้างกลัวเจ้าหนี้ตามมาทำร้ายอะค่ะ
ทีนี้นะคะตัวนางตั๋วก็เลยบอกว่าสุดท้ายฝากขอโทษลูกสาวด้วยที่ทำให้ลูกต้องอับอา
แม่ไม่ได้ตั้งใจไปยืมเงินเขาจนเป็นข่าวแต่แม่ไม่มีทางออกจริง
รวมถึงที่บอกว่าจะต้องให้จ่ายวันละแปดร้อยบาทแม่เข้าใจผิด
คิดว่าการผ่อนจ่ายไม่รู้เลยว่าแปดร้อยที่จ่าย
มันคือดอกเบี้ยอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้แบบตัดเงินต้นเลยนะคะ
เป็นดอกเบี้ยรายวันที่ถูกเรียกเรียกเก็บเป็นรายวันเลยอะค่ะ
เราก็ไม่ได้ส่งเขาเขาว่าไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นเขาว่า
ยายตัวระวังนะตัดคอยิงทิ้งเขาว่างี้
ฉันก็กลัวทีนี้กลัวพาลูกหนี
ก็ไม่มีรายได้ก็นั่งดูลูกดูแต่ลูกค่ะ
ไม่น้อยใจตัวเองหรอกเพราะลูกเกิดมาอย่างนี้
ก็ต้องรับภาระรับเลี้ยงไปค่ะ
ก็สงสารลูกแต่ก็น้อยใจไม่รู้จะทำไง
ลูกก็ว่าแต่สงสารลูกที่โทรมาลูกอายเขา
แต่แม่ก็จนปัญญาที่จะหาเงินมาใช้หนี้เขา
สงสารลูกมากค่ะถึงลูกจะว่ายังไงก็สงสาร
คิดว่าจะฆ่าทั้งลูกทั้งแม่ไปเลย

พี่สาวคนโตนะแกขอร้องแกว่าอย่าทำเลย
มันจะบาปเลยเชื่อเชื่อพี่สาว
ให้เขาด่าก็ด่าไปแต่เราก็ผิดไปแล้ว

ที่เราไปกู้เงินแล้วมาเดือดร้อนคนอื่นเขา

เขาว่า หาเงินติดเงินอะไรมาให้คนอื่น
เขาช่วยใช้หนี้ใช้สิน
คนไม่มีสมองตามแต่เขาจะพูด
ฉันลูกอย่างนี้ฉันไม่รู้ว่าจะไปทำยังไง
คือนางตั๋วบอกว่าที่ผ่านมา
ตอนที่ลูกชายพิการสติไม่สมประกอบ

ก็พานั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

แต่พอลูกชายเริ่มโตพาไปด้วยไม่ไหว
เคยใช้เชือกผูกขาลูกติดเอาไว้กับเสาบ้านนะ
บางวันก็ต้องปล่อยให้อดข้าวตากแดดจนถึงเย็น
ตัวแม่ขายของเสร็จมาแกะเชือกออก
แล้วก็ทำแบบนี้อยู่ทุกวันจนสงสารลูกชายมาก
แล้วลูกชายเองก็เคยหายตัวไปจากบ้านด้วย
กว่าจะตามกลับมาเจอเนี่ยโอ้โห
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าต้องดูแลลูกชายแหละ
ทำงานไม่ได้ก็ไม่มีเงินนะคะ
ทีนี้นะคะพี่สาวของนางตั๋วนางมวยชนะสมบูรณ์
อายุก็แปดสิบสี่แล้วนะคะบอกว่าเห็นใจน้องสาวมาก
แต่ก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะตัวเองก็อายุเยอะแล้วอะค่ะ
น้องสาวเลิกขายของก็เพราะสงสารลูก
ทุกครั้งที่ออกไปขายของก็ต้องผูกลูกเอาไว้กับเสาบ้าน
อย่างที่บอกสงสารน้องสาวมาก
ไปกู้เงินจากคนมาสามหมื่นเนี่ย
แล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
พอจะใช้หนี้ก็กลายเป็นว่าวันละแปดร้อยมันเป็นแค่ดอกเบี้ย

ทีนี้ทางตำรวจสพหนองสองห้องจังหวัดบุรีรำ
ก็เลยบอกว่าตอนนี้กำลังตามกลุ่มในทุนนอกระบบอยู่นะคะ

แล้วก็ต้องขยายผลกระบวนการนี้ด้วย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็จะช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยเหลือป้าตั๋ว
เบื้องต้นก็คือจะต้องหางานให้ทำ
ถ้ามีงานก็มีเงินก็จะสามารถดูแลตัวเองดูแลครอบครัวได้
แล้วก็ล่าสุดมีคนใจบุญค่ะ

ติดต่อช่วยจ่ายหนี้เงินกู้นอกระบบแล้วนะคะ
ให้มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แต่ว่าตอนนี้ป้าตั๋วบอกว่ายังเหลือหนี้อีกค่ะ
ที่ถูกโกงอีกสามหมื่นบาท

ก็ยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไง

หนึ่งก็คือมีหนี้ต้องใช้หนี้อันนี้แน่นอน

คนที่เขาไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรค้ำประกัน

ก็เลยโอ้โหดอกเบี้ยเนี่ยขูดรีดโหดเลยอะ